ตอนนี้สิ่งที่ก้าวไกลทำคือไปยื่น
ไปยื่นเพื่อให้กัญชาอยู่ในสถานะไหน

ที่คุยกันไปแล้วก็คือเรื่องพรบกัญชาในสภาในช่วงหนึ่งเดือนสุดท้าย

ที่มีคนเสนอเข้ามาบอกว่าไม่ให้เป็นยาเสพติดเลย

สภาพบังคับของตำรวจก็ดีของคนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมพวกนี้ก็ดีเนี่ย

มันจะกลายเป็นอธิบดีกรมแพทย์แผนไทยลง ที่ถนนเข้าสาร
เป็นคนที่ไปคอยจับเพราะว่ามันมีแต่พรบแพทย์แผนไทยเหลืออยู่แค่นั้น

ถ้าคุณทำพรบกัญชาออกมาควบคุมโดยที่มันไม่ให้มีศูนยากาศ
ก่อนที่จะปลดล็อกจากยาเสพติดผมว่ายังอาจจะพอเห็นภาพได้
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นศูนยากาศในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมา
แต่ครั้งนี้เนี่ยพอมันมันปลดล็อกออกมาก่อน
โดยที่ยังไม่มีพรบมาควบคุมการใช้กัญชา
ยังมี ให้ประโยชน์มากกว่าโทษตลอดเวลา
หรือควบคุมคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมันก็อีกรูปแบบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำไปแล้วก็คือ

เพราะฉะนั้นไกลที่จะมาบอกว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติดเนี่ย

ตอนนี้ก็คือว่าถ้ามีรัฐบาลใหม่หรือมีการประชุมสภาใหม่
แล้วมีคนยื่นเข้ามาอีกทีก็ต้องมาคุยกันให้ชัด
ว่าการที่จะควบคุมถ้าจะมีสันทนาการต้องมีโซนนิ่ง
การควบคุมการพกผมไปอยู่บอสตันตอนนี้เขาทำถูกกฎหมายพอดี
ห้ามพกออกนอกบ้านเกินหนึ่งออนซ์
ในขณะที่ประเทศไทยบอกว่าห้ามใช้ที่สวนสาธารณะอย่างเงี้ย

คนก็เลยสู่กลางถนนไง
พอจะเห็นภาพว่าไอ้การควบคุมการใช้การทำอะไรเนี่ย
มันต้องมี จังหวะจากคน
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วบางคนก็อาจจะกังวลว่าแบบ
ฉันลงทุนไปแล้วแล้วคราวนี้ฉันจะทำยังไงใช่ไหม
ก็คือให้โรงพยาบาลของรัฐที่จะเอาไปใช้กัญชาการแพทย์ซื้อกลับมาก็ได้
หรือถ้าเกิดใครที่ขอไปถูกกฎหมายทุกอย่าง
ก็สามารถที่จะทำธุรกิจต่อได้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องกังวล
ไม่ใช่ข่าวลือที่เขาพูดกันว่าพอเอากลับไปเป็นยาเสพติด
ที่เปิดร้านไปแล้วถูกกฎหมายที่ลงทุนไปแล้วถูกกฎหมาย
จะเจ๊งทั้งหมดอันนั้นมันก็ไม่ใช่ความจริงอีกเช่นเดียวกัน
อันนี้มันเป็นเรื่องของเรื่องของสภาพบังคับแล้วก็มั่นใจมากว่า
จุดยืนของผมที่เคย อยู่ในพื้นที่ที่ใช้กัญชาทางการแพทย์ด้วยส่วนตัว
หรืออยู่ในเมืองตอนนั้นบอสตันตอนที่เรียนหนังสือก็คือเป็นช่วง
ที่เขา เปิดกัญชาขึ้นมาจริงๆแล้วเห็นว่าต้องควบคุมแบบไหนให้

และไม่มีผลกระทบภายนอกไปสู่คนอื่นรอบๆร่างรอบๆตัวเรา
เพราะฉะนั้นก็คือยังยัง
ถ้าให้ความเป็นธรรมกับผมจุดยืนผมไม่เคยพลิกครับไม่เคยเปลี่ยนแปลง
บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี
ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้
ชมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว
และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง
ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก
อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป